สร้างซีลอภัทรอยแมล่งมวยกล้ายว่าชมหัว
ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับผม
วรรค์กรรมการอำนาจสายฉลาดและสินชัยจุลวงศ์มีความเห็นเหมือนกันครับ
เป็นลูกชายของอดีตนักมวยเก่านะครับ
เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าจะเข้าป้ายหรือเปล่านะครับก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง ฉลามร้ายฝั่งตะวันออก ดักพุ่ง โยนแข้งสลับ
เข่า ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่น แรงไม่มีหมด เขาคือเมืองชนเล็กพอสวนทอง ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน
เมืองหนองคาย คมที่ศอก หนักที่หมัด
บูล้างผลาญไม่มีถอย
ยอดขุนพล วอยืนยง
มาฟังประวัติของมวยรองคู่เอกของรายการวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเมืองชนเล็กพอสวนทอง
ชื่อดูสิตสันสิน
อายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดชนบุรี

ยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย

ชนะสี่สิบสองแพ้เก้าเสมอสองครั้ง

เด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง

คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ

ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

ฝ่ายแดงเมืองชนเล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยจังหวะเตะเข่า

นั่นน่ะสิ เอาซัดกันเลยครับยกแรกครับติด

รงธนาจันทร์ให้คะแนนสามคนแนะนำก่อนเลยนะครับ
นารินผ่องฮิลัน อำนาจสายฉลาด
แล้วก็ยศพลสุกุมลนันท์
นักมวยมุมแดงนะครับเมืองชนเล็กพอสวนทอง
น้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยงนี่
เป็นดาราประจำศึกยอดมวยไทยรัฐเลยครับ
กางเกงสีน้ำเงินนี่มาชกประจำเลย

ลีลาออกลีลาเจ้าเล่นี่กางเกงสีแดงเลยนะ

ฝ่ายแดงนี่ก็ต่อยในรายการเงินล้านตลอดนะครับ วันทรงชัยอืม

พวกโอ้โห ทั้งสิ้นเลย วันนี้ถือว่าเป็นเวทของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ต่อยกับมวยดีๆมาเยอะ

เจ็ดเท่านั้นนะ วันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ดูเห็นจะเห็นว่ารูปร่างและความหนานี่น้ำเงินจะได้เปรียบเห็นนะ
มาไกลด้วยมาจากหนองคายเลยนะน้ำเงินเนี่ย
อยู่ที่ว่าปะทะเสียดสีแล้วใครจะยุบใครจะเหี่ยวเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
จะยืนยงอยู่ยั้งคงกระพันหรือเปล่าครับน้ำเงินเหมือนชื่อค่ายไหมยอดขุนพล
วันนี้ทีมของประธานเอกบางไซประธานกองทุนมากันเพียบครับมากันเยอะเลยนะครับ
ที่มุมแดงนี่หาที่ยืนไม่ได้เลยพี่ป่าแน่นเอียดเลย
ยุทธศักดิ์ล็อกสามอย่างงี้ นี่เห็นไหม ขาใหญ่ทีมใหญ่ทั้งนั้น
โตบางบอนหมูสะพันใหม่โกน้อยปืนรัตนา

ติ่งเฟอร์นิเจอร์มากันเพียบเลยเยอะจริงๆ

ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะไก่ยักษ์นี่ตัวใหญ่

ทางฝ่ายจัดนี่จะไม่ให้ไก่ยักษ์ขึ้นไปที่มุมนะ
เดี๋ยวเวทีจะโยกอะ เดี๋ยวจะซุดอะ แข้งขวานำไปก่อนเลยนะครับยอดขุนพล มันซุดมันซุด เดินขึ้นบ่อยแล้วมันซุด ผมว่ามันน่าจะเป็นคู่ที่ น่าจะบอกว่าฝ่ายแดงชื่อชั้น
ผ่านมวยได้เปรียบแต่ว่าปล่อยเวทขึ้นมา ตัวเล็กกว่า
น้ำเงินชื่อไม่ถึงชั้นไม่ถึงแต่ว่าได้เวทน้ำหนัก

นี่คือการจัดมวยของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ
ศนีวสันต์บอกไงได้อย่างก็ต้องเสียอย่างดิพี่ปาก

นี่แหละครับ ความสนุกตื่นเต้น มันมาฮุกด้วยซ้ายสวยงามครับ เป็นมวยมีอนาคตทั้งคู่
เสนอในฝีฟังโดยจุดของยอดมวยธรรมรัฐโดยโปรโมเตอร์โซงชัย

ตั้งมวยง่ายๆเลยนะครับเมืองชนเล็ก
วันนี้ขนกองเชียร์มาเยอะด้วยครับที่มุมแดง
ไม่ตกใจครับ สบาย
ต้องดูว่าเวทน้ำหนักจะมีปัญหากับเมืองชนเล็กหรือเปล่า
นี่เป็นเกมในยกที่หนึ่งนะครับ
หนทางอีกไกลนะครับหมดยกแรก ยกที่หนึ่ง
ฝ่ายแดงก็ เพชรเมืองชนครับ เมืองชนเล็กครับขอโทษทีครับ เมืองชนเล็ก ครับ
พอสวนทองกับน้ำเงินขุนพลยอดขุนพล
ทั้งคู่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ

ฝ่ายน้ำเงินก็แข้งหนักครับออกแข้งไว้งาม
ลูกชาย ของ ลูกชาย ลมโชยชอพระรามหกครับ

เดี๋ยวดูครับลูกไม้ หล่นไกล ต้นหรือเปล่านะครับยกที่สอง
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
บนเวทีครับยกที่สองเมืองชนเล็กพอสวนทองกางเกงสีแดง
หน้าตาเหลี่ยมมวยหน้าตาการวางกาดนี่แม่ออกลูกเขี้ยวเลยนะครับแดง
น้ำเงินนี่วันนี้น่าจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมสักนิดหนึ่งครับ
อาศัยตัวใหญ่กว่าได้เวทด้วย ยอดขุนพลวอยืนยง
แล้วครับเกมในยกที่สองนะครับ ต่างฝ่ายต่างเต้น รอกันไปรอกันมาซ้ายหลุดครับ
เมืองชนเล็ก น้ำเงินรุ่นน้องแต่ได้เวทนะครับ
ต้องปะทะเบียดปะทะเสียดสีตลอดเนี่ยอาจจะสร้างความหนักใจให้กับทางด้านฝ่ายแดงนะ

เนื่องจากเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบน้ำหนัก
แต่ได้เปรียบการผ่านมวยมาครับกางเกงสีแดงเมืองชนเล็ก
ถ้ามาเต้นมารอนี่อาจจะลำบากได้นะ

มันต้องมีตีนหน้านะต้องตีมีตีนหน้ามาช่วยมาเป็นตัวเสริมหน่อย
หาช่องหาจุดอยู่นะมวยฝีมือฝ่ายแดงอะ
มวยจังหวะแบบนี้ครับแม่ถ้าหลงแข้งหลงเหลี่ยมนิดเดียวเสียอนาคตเลยนะ เหลี่ยมเขาได้
เปรียบแน่นอนไฟแดงเนี่ย ผิดนิดผิดหน่อยอย่างยอดภูหลวงเมื่อสักครู่เนี่ย
ยกสี่หลงตีนซ้ายเข้าไปนี่หมดเลย
ยกเดียวเลย เกเลิก นัก บนเวทีนัก

น้ำหนักนี่ใกล้สองร้อยเข้าไปทุกทีแล้วไก่ยักษ์

มันต้อง ดู คู่นี้จะไป เอาสนุกสนานตื่นเต้นมาไม่ได้อะ

หลงเหลี่ยมหลงเทหลงทางเท่านั้นเสร็จทันที
ตีนเดียวนี่บอกอนาคตได้เลยนะ

มวยกินเหลี่ยมเนี่ยแข้งสองแข้งนี่มัน

ถ้ามาอ่านอนาคตกันผมว่าน้ำเงินน่าจะต้องเป็นฝ่าย

ตัวใหญ่ด้วย ยกหน้านะ

ติดในแล้วน่าจะคล้องในโชว์หรือเปล่า

เมืองชนเล็กนี่มีตีนซ้ายมาช่วยด้วยนะครับ

งัดสวนศอกกันตลอดนะครับ
ทำลายจังหวะตรงนี้นะเข้าลำบากแล้วแข้งขวาติดบัง

ต่อยดูขยับด้วยความมั่นใจเลยนะโยกไปโยกกันมาแล้วแข้งซ้ายเตะ
เนี่ยทันกันหมดเลยนะเหลี่ยมเหลิมตอนนี้สายตรงสายตา
ยืนจ้องกันจนเมื่อยตาแล้วครับ
เหลี่ยมเข้าไม่ได้ ยังขบกันอยู่
ขวาคอยสาดตลอดนะครับเมืองชนเล็ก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

ยกที่สอง มวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับผ่านมาแล้วสองยกนี่เป็นภาพช้าของยกที่สอง
ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดขุนพลก็เดินเข้าหานี่
เตะขวาได้งามๆหลายดอกเหมือนกันนะครับ วันนี้ ครับ
วันนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกดูใหญ่กว่า อ่า
เพราะฝ่ายแดงนี่ปล่อยเวทขึ้นมาครับ

อ่าน้ำเงินใหญ่กว่าจริงๆไงน้ำเงินใหญ่กว่าก็จริงนะครับ

เอาตามต่อครับยกต่อไปยกที่สามครับ
กางเกงสีแดงวันนี้แม่ถ้าชนะลงมานี่
เงินรางวัลพิเศษจากหัวหน้าคณะเอกบางไซอีกห้าหมื่นด้วยนะ
ที่มุมเมื่อสักครู่บอกชนะเอาไปอีก ห้าหมื่น

ต้องเปิดเกมอีกแล้วน้ำเงินตัวใหญ่กว่าเห็นเลยนะ
ยอดขุนพลวอยืนยงมวยจากหนองคาย

แต่แข้งขวาของเกงสีแดงนี่อันตรายนะ
ลูกหนักลูกแดงแรงนี่ยกให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะ
แต่ถ้าเดินไม่จริงก็อาจจะเป็นเรื่องได้นะครับคุณผู้ชม

เป็นไปได้นี่แข้งขวาคอยสาดตลอดนะครับ
ลูกแรงนี่น้ำเงินได้เปรียบอยู่แล้วเพราะได้เวท
ยอดขุนพลเจอขวาเต็มเต็มครับเม็ดนี้

โดนแบบนี้ครับแม่ยกหนึ่งโดนเข้าไปสองสามทีนี่สถานการณ์ลำบากเหมือนกันนะน้ำเงิน

ขยับ เน้นที่แข้งขวาครับเมืองชนเล็ก
โยกไปโยกมาขยับด้วยความมั่นใจ
นี้มันใช้สมองชกกันเหนื่อยหน่อยแบบนี้
ไม่มีเรื่องบู๊ให้เห็นขวาคืนมา
นี่เตะขวาต่อยขวาจิ้มเลย
แข้งขวานี่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลย

ได้ดีด้วยนะครับขวาหลุด ขู่บ้างแล้วบีบเลย
ยอดขุนพลเดินยากเดินยากหน่อยซ้ายติดใน
มีในไหมไล่แขน มาถึงตรงนี้บรรยากาศในเวทีตอนนี้มันคึกคักตื่นเต้นมาก
เจียวจ้าวเลยตอนนี้เจียวเล็กเจียวใหญ่เจียวจ้าวมาหมดเลยครับ
ตอนนี้เสียงดังแล้ว วุ่นวายเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เด้งด้วยเข่าขวาเอาไล่แขน เหลี่ยมได้ เปรียบแม่กองเชียร์เยอะ

ศอกดูอาวุธอันตรายมากนะของไอ้เจ้าแม่ยอดขุนพล
ถลำเข้าไปนี่โดนเลยจังหวะสองเมืองชนเล็กสวนเลยครับ
หมัดกับศอกคู่นี้ก็มีนะ
โอ้โหบวกเห็นเห็นเลยครับโอ้โห

เจอลูกใหญ่เข้าไปหรือเปล่าพี่ป่า

เตรียมควักกระเป๋าแล้วครับจอเข้เขียว

ชวนแล้ว เอาละครับ
ดีใครอยู่เลยว่าอย่างนั้นเถอะ

ซ้ายโอ้สองตีนนี่สวยเลยครับ

ด้วยครับขุมพลย่อยอยู่ปลุ๊กซ้าย

ที่ผ่านมาโอ้ฝ่ายน้ำเงินครับ
ยอดขุนพลเป็นฝ่ายเดินเข้าหานี่

ฝ่ายแดงเมืองชนเล็กโดนหมัดโดนศอกก็ถึงกับเป๋เหมือนกัน

มีการแลกมีดสั้นเลยฮะสับศอก แลกกันเลยครับ อ่า

โอ้โหดูเดือดเหลือเกินพี่ชัย
มุมแดงนี่หัวแหกแล้วนะครับแม่
หัวแตกแล้วครับเลือดไหลเป็นทางเลยครับ

นับน็อกแตกนี่รับสดๆเลย

ยกที่สี่สถานการณ์นี้เริ่มเข้มข้น
ยกที่สามทำท่าจะเป๋ไปนิดนึงนะครับ

หมัดเข้าไปนี่ทำท่าจะเป๋เลย

ว่ายังไงวงในเด้งด้วยเข่าซ้าย

นี่แหละครับมวยเวทเสียเปรียบมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ

ล็อกโหนเลยตีไม่ได้ครับตัวเล็ก

ต่างฝ่ายต่างให้เดินนะไม่รู้ใครถอยเลย

เกี่ยวขาเสียหลัก

เสียคะแนนหรือเปล่าต้องถามอีกโอ้เจอศอกซ้ายเต็มเต็ม ศอกสั้น
อ้าววงใน วงในพลิกเหลี่ยม
ความความใหญ่เจอซ้ายเข้าไปเต็มๆอีกครับเอาเจอซ้ายเข้าไปอีกเอาว่ายังไง

ลงเอว ตีและเข่าต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างเกาะล็อกของคอยล็อกแล้วตีตีไปเรื่อย ไปโดนลักหอก
ไปโดนล็อกหักคอไก่แบบนี้แก้ไม่ตกเลย
ล็อกล็อกแล้วตีรัดไปตีตีไปเรื่อยพยายามดึงเหลี่ยมตัวเล็กดึงดึงตัวใหญ่ดึงไม่ลง

เออตีเอานิ่มเอานวดไปเรื่อยเลย
ชนเล็กแม่ใหญ่กว่านี้พี่ไม่เคยเจอ

ถึงตัวพี่ป่าถึงตัวถึงตัวตลอด
นี่แก้ไม่ได้เลยเมืองชนเล็กออกตีนไม่ได้
ล็อกคองคอยเกาะติดคิดตังค์เลยนะครับคุณผู้ชม

ซ้ายต้องขยันนิดนึงละซ้ายต้องขยันแล้วครับ

พยายามโต้ ปะทะกันไป

ซ้ายออกไหม

แล้วก็แม่เป็นดารายอดมวยไทยรัฐเลยนะ

ไม่สะเทือนไปเตะใส่ภูเขาอะ
ดูสิบวินาที

ไม่สนใจแล้วครับชนอย่างเดียวแล้วครับ

ชนเล็กโดนแบบนี้เข้าไป

น้ำเงินยอดขุนพลนี่ตะคุบในเลย

ฝ่ายยอดขุนพลนี่อาศัยความใหญ่
เดินไล่ปั้มรัดฟัดตีเข่าหักคู่ชกเมืองชนเล็กนี่ไปไม่เป็นแล้ว

ครับ ครับจะไป เดี๋ยวมียูเทิร์นกลับไหมล่ะ

ถึงบางประกงแล้ว ได้ พี่เลี้ยงลง
อาศัยความใหญ่นะครับ เนี่ยปั้มรัด นวด
ไปเรื่อยปล้ำไปเรื่อยนะ โดนตีเข่าเข้าไปออกอาการจุกเสียดเลยครับ

จะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าครับ
ท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายนะครับสามยกนี่แม่
ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ

เจอของแข็งของยอดขุนพลเข้าไป
แดงนี่ถึงกับสะอึกสะดุ้งเลย
ยกสุดท้ายเหลือหมัดกับศอกแล้ว

เข่าอาชีพด้วยยอดขุนพลน้ำเงินจากหนองคาย

ถ้ามีเห็งมาคมเข้าโฟกัสมานี่ก็
เป็นไปได้ครับพลิกล็อกระเนละนาดแน่นอน
ยกสุดท้ายละ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคุณอนุมัตินะ

มัดมวยมันกล้วยปิ้งเขาก็บอกแล้ว

แต่ต้องพยายามนะครับ พยายามเลยเน้นเลย

อย่างอื่นตัดทิ้งหมดนอกจากหมัดกับศอกเท่านั้นครับ

พูดถึงโปรโมเตอร์ทรงชัยแล้ววันที่ สามสิบเอ็ด นี้ครับ
เขาวางมวยค่าตัวหนึ่งแสนบาทไว้คู่แรกเลยนะครับ
พิชิตชัย พีเคแสนชัยมวยไทยกับการกกรรมนาศ
เป็นการจัดกันระหว่างศึกวันทรงชัยร่วมกับแขก พี เค แสนชัยมวยไทยนะครับ
มีเด่นเกียงไกรกับวิทยาเล็กชกเป็นคู่สอง
มีเพชรสุพรรณกับเมืองชนเพชรเมืองชนเป็นคู่ที่สาม
พระจันทร์ฉายมาด้วยครับมาเจอกับลูกนิมิตในการต่อน้ำหนักกัน
ร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสามพระจันทร์ฉายต่อนะ

ทวนกกรรมนาศวันนั้นมาเสียเวที่นี่ไป
เจอทวนมาใหญ่เลยวันนั้นซุ่มมาเลย
ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งศิลปะการต่อสู้ที่ทางไทยรัฐทีวีภูมิใจเสนอ

ติดตามชมกันสดๆจากประเทศฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สามทุ่มเป็นต้นไป และความพิเศษของศึกครั้งนี้โดยจะมีการชิงแชมป์เข็มขัดกันในรุ่นเวลเตอร์เวทด้วยนะครับ ส่วนใครที่อดใจรอไม่ไหวนะครับคืนนี้ไปชมรายการศึกสังเวียนเดือด

แต่มันคือศิลปะการต่อสู้

เร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย

พรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดและจัดกิจกรรมไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
กับการโคจรมาพบกันในรอบ สิบเจ็ด ปี
ระหว่างทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ

เข้าร่วมงานได้ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ที่สำคัญที่สุดทีมชาติไทยก็ผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดฟุตบอลโลก

ลุ้นกันเป็นช็อตไปนะครับเป็นสเต็ปสเต็ปไป

วันนี้เจอกับเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยนะครับ

ลูกชายของประธานเอกบางไทร

ผู้ชนะนะครับยอดขุนพลวอยืนยง
ชนะคะแนนเมืองชนเล็กพอสวนทอง